ยังอยู่กันที่เรื่องครอบครัวกันนี่แหละจะบอกว่ายุคนี้ข้าวยากหมากแพง
ก็จะยิ่งมีความลำบากเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าเชื่อว่าแม่ทุกคนสู้
โดยเฉพาะแม่คนนี้แม่ตุ๊กพี่ตุ๊กชนกวนันค่ะยอมรับผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยนะ
ยุคนี้ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกสองคนน้องแพลวแล้วก็น้องภูมิเนี่ยมันเหนื่อยอยู่เหมือนกัน
เพราะไหนจะค่าเรียนแล้วยังมีค่าใช้จ่ายอื่นควบคู่มาด้วยนะ

หลายบ้านเข้าใจกันดี เรียนขี่ม้า เรียนว่ายน้ำนะ เรียนไอซ์สเก็ตแบบเนี้ย
เออนะคะมันมีหลายหลากหลายกิจกรรมให้ได้เขาพัฒนาไง
ตามกำลังที่ตัวเองไหวในฐานะคนเป็นแม่นะยอมเหนื่อยค่ะ
บอกเลยว่าฉันทำทุกอย่างได้เพื่อลูกค่ะ
เต็มที่เท่าที่เรามีกำลังเอาจริงก็ เท่าที่เรามีกำลัง
สมตัวเกินตัวเล็กน้อย

ก็ปีนี้ยังไหวก็ให้เขาไปก่อน

แต่ว่ามันก็หนักมาก

ใช่อันนี้มันก็พอเท่าที่เท่าที่เราไหว

แต่ว่าเหนื่อยแล้วไหวก็โอเค

มีงานให้ทำก็โอเคแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้ทุก คนเลยอืมค่ะ อืมโอ้เป็นคนที่แบบคิดอะไร แบบกลางๆคิดแล้ว สบายใจนะ แต่ว่า ลูกสาวทั้งสองคนของเขาคุณน้องแพรวแล้วก็น้องภูมิ ใช่ลูกสาวคนหนึ่ง ลูกชายคนนึงนะคะบอกว่าน่ารักมากๆเลยคือช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดนะแล้วก็ หารายได้พิเศษด้วยมาช่วยคุณแม่ด้วยน่ารักจริงๆนะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัว ลูกสาวคนหนึ่ง ลูกชายคนหนึ่ง ใช่ อืมค่ะอืม